ก็แชร์คลิปในสังคมออนไลน์เรื่องของเด็กนักเรียนเหมือนกัน
ที่นัดตบตีกันเคลียร์ปัญหา
แล้วจนกระทั่งทางผู้อำนวยการก็ออกมายอมรับแล้ว
ว่าเออเป็นเด็กนักเรียนของเขาจริงที่โรงเรียนสตรีอ่างทองเนี่ยนะคะ
ล่าสุดครูฝ่ายปกครองก็เรียกทั้งตัวผู้ปกครองนะคะ
แล้วก็นักเรียนหญิงคู่กรณีเนี่ย
สองคนนี้ที่เราให้ดูไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะคะ
มาปรับความเข้าใจกันแล้วก็ให้จับมือกันยุติปัญหา
หลังจากที่ไทยไฟท์กันไปเรียบร้อย

แต่ว่าคราวนี้เรียกมาเคลียร์แล้วก็ให้จับมือกันอีกรอบด้วย
จับมือรอบสองเพราะว่าในคลิปนี้มี จับมือรอบแรก ใช่ ค่ะ

ใช่แล้วนี่แหละนายวุฒิแก้วสารถี

หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
และครูฝ่ายปกครองของโรงเรียนสตรีอ่างทองนะคะ
ก็ได้เรียกนักเรียนหญิงสองคนและเพื่อนที่ปรากฏกันในคลิป

บริเวณสะพานข้ามคลองชลประธานมาอบรมกัน
เพื่อที่จะปรับความเข้าใจค่ะ
แล้วก็ยังมีการเชิญผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมารับทราบปัญหาที่เกิดขึ้น
ครูก็ได้หารือถึงแนวทางป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก
และทำทันบนเด็กนักเรียนหญิงสองคนกับเพื่อนเอาไว้
เขาบอกว่าถ้าหากมีการก่อเหตุอีกครั้ง
ทีนี้จะปล่อยไปเป็นกระบวนการของกฎหมายแล้วนะ
และจะพิจารณาให้ออกจากโรงเรียนด้วยนะคะ

ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนหญิงทั้งสองคนค่ะ
ก็ยืนยันบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลบุตรหลานของตัวเอง

เด็กนักเรียนหญิงคู่กรณีจับมือกันแล้วก็รับปากกัน
บอกว่าจะไม่ก่อเหตุ
ทำให้โรงเรียนได้รับความเสียหายอีกนะคะ
นี่แหละบางทีอารมณ์ชั่ววูบ
ความที่ไม่ได้ทันได้คิดมากใช่ไหมคะ
คิดง่ายว่าเออมีปัญหาตบเคลียร์กันแล้วจบเลย

นี่มันส่งผลต่อเรื่องของชื่อเสียงสถาบัน
ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของตัวเองของน้องเองในอนาคตด้วยเนี่ยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยย้อนไปก็คือเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์

สังคมออนไลน์ก็เผยแพร่คลิปนี้แหละค่ะ

ตบกันบริเวณสะพานข้ามคลองชลประธาน
ตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองอ่างทอง
สาเหตุเนี่ยก็เกิดจากบาดหมางกันที่โรงเรียน
แล้วที่สำคัญมันไม่ได้มีแค่สองคนตบตีกันนะคะ
คนถ่ายคลิปก็มีกองเชียร์ก็มี
เพื่อนทั้งสองฝ่ายเลยมาเชียร์
ส่งเสียงเชียร์กันเหมือนกับสนามมวย
เด็กนักเรียนหญิงคนนึงถูกอีกฝ่าย
จับหัวโขกกับพื้นสะพานทำให้บาดเจ็บไปเล็กน้อยนะคะ
ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปอย่างกว้างขวาง
ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีอ่างทองท่านนี้
ก็เลยต้องออกมายอมรับว่าทั้งคู่เรียนในโรงเรียนดังกล่าวจริง

เรียกคู่กรณีกับพวกมาสอบถามข้อเท็จจริง
และแน่นอนว่าต้องหามาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำขึ้นอีกนะคะ
อาจจะเริ่มจากครอบครัวก็ได้นะคะ
เพราะว่าครอบครัวของน้องๆทั้งสองคนเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับทางผอแล้ว ได้รับรู้ข้อมูลของลูกตัวเองแล้วหลัง ค่ะ